ไปที่จังหวัดอ่างทองหน่อยไปวัดใหม่โคกมรุมที่นั่นนะ
จะบอกได้เลยว่ามีต้นตะเคียนอยู่รวมกันถึงสี่สิบเอ็ดต้น
เยอะมากแล้วท่อนใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ จริงค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่นักเสี่ยงโชคคนที่ชื่นชอบเรื่องของความเชื่อแบบนี้เนี่ย
หลั่งไหลมารวมตัวกันนะคะที่อยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมต้นตะเคียนมากถึงสี่สิบเอ็ดต้น
โดยนายไพโรธพัฒสากรรมการวัดบอกว่าต้นตะเคียนที่โดดเด่นที่สุดก็คือ
ต้นตะเคียนพ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่อายุกว่าพันปีค่ะ
พร้อมทั้งเล่าที่มาด้วยนะคะว่าเขามาเข้าฝันว่าอยู่กลางแม่น้ำปลาจีน
บ้านเขาดินหมู่ห้าตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็เลยได้มีการไปอัญเชิญต้นตะเคียนคู่เนี่ยมาไว้ที่วัดใหม่โคกมรุม
พอชาวบ้านชาวบ้านทราบข่าว ก็เลยมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
ก็มาส่องหาเลขเด็ดตามภาษาแล้วค่ะก็มีโป้งมีแป้งอะไรกันไปตามความเชื่อ
ทีนี้เรื่องมันไม่จบเพียงเท่านี้ต่อมาก็มีการอัญเชิญต้นตะเคียนจากสถานที่ต่าง
ในจังหวัดอ่างทองก็ตามหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงต่าง
ให้มารวมตัวกันอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุมแห่งนี้
ก็เลยทำให้วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมต้นตะเคียนถึงสี่สิบเอ็ดต้น
นักเสี่ยงโชคก็เหมือนกับว่ามาทีเดียวเนี่ยได้กราบไหว้บูชาขอโชคลาภหลายต้นนะคะ
และแน่นอนค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยกับนักเสี่ยงโชค
เขาก็บอกว่าเขาเห็นชัดเจนนะว่ามีหลายตัวเลข
ยกตัวอย่างนี่นะคะสองเจ็ด
นี่เป็นตัวเลขอะไรก็ไม่ทราบแล้วยังมีเจ็ดสามอีกชัดเจนเลยนะ
เป็นต้นที่ระบุไว้ว่าขนาดใหญ่สี่คนโอบยาวสิบเมตร
ก็ชาวบ้านเลยว่าโอเคล่ะมาแล้วไม่เสียเที่ยว
ก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันต่อไป
แต่จะถูกไม่ถูกก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง